ถ้าหากว่าเลี้ยงสัตว์ต้องระมัดระวังนะ

ที่บอกว่าอ๋อไม่ดุหรอกไม่ดุหรอก
ระวังจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

ที่ปกติไม่เคยกัดใครในบ้านนะ
แต่รอบนี้มันกระโจนเข้าใส่เด็กเล็กแบบนี้ฮะ

คือเป็นจังหวะที่น้องกำลังวิ่ง

แล้วคือหมาตัวนี้น่าจะชื่อไอ้ขวด

แล้วก็ไล่ให้มันเข้ากรงแต่มันยังไม่ทันเข้า

แล้วหมาก็กระโจนใส่เนี่ยฮะจนเด็กล้มเนี่ยแหละครับ

น้องผู้ชายคนนี้ตัวเล็กเนี่ยเล่นอยู่กับหมาที่บ้าน

ยายายานี่ภาพอีกมุมนะครับนี่นะฮะ

คือเด็กคนนี้เหมือนพยายามจะเข้าไปเล่นกับหมา
แต่หมามันก็อาจจะตกใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง

แล้วก็ฟัดเด็กเลยเด็กร้องไห้ตกใจมากนะครับ
โชคดีว่าแยกเด็กและหมาออกจากกันได้

คุณพ่อของเด็กเนี่ยนะฮะโพสต์แล้วบอกด้วยนะครับ

ที่ไม่มีเวลาดูลูกได้ตลอดเวลา

มีแผลที่หลังหูสองข้างด้วย

ก่อนหน้านี้จะมีหมาตัวนอกรั้วบ้านเนี่ย

รู้สึกว่าหมั่นเขี้ยวอยู่แล้วนะครับ จะหงุดหงิดอยู่แล้วใช่ไหม

หมามันก็อาจจะตกใจแล้วก็เดินหนีไป

คุณพ่ออธิบายนะครับบอกว่าปกติแล้วจะไม่ให้ลูกเนี่ยอยู่ใกล้กับหมาตัวนี้เลยไอ้เจ้าขวดเนี่ยนะฮะเพราะคนที่จะ กำราบเจ้าขวดได้มีคนเดียว
ก็คือคุณพ่อมันฟังคำสั่งคนเดียวเลยครับแต่วันที่เกิดเรื่องเนี่ยคุณพ่อไม่อยู่บ้านแล้วก็ชะล่าใจคุณพ่อก็ยอมรับก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนี่แหละครับ

ให้ทุกบ้านทุกคนทุกครอบครัวระมัดระวังด้วย
ไม่อยากโทษว่าเป็นความผิดของใคร

กลัวว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งฝังใจและดุขึ้น
ชาวเน็ตหลายคนก็ไปสอบถามอาการของเด็กน้อยนะครับ
นี่ฮะล่าสุดคุณพ่อโพสต์คลิปแล้ว
คมเขี้ยวหมาที่คอไม่มีผลต่อแขนและขาจริง

หายไวนะลูกนะแล้วก็ทุก บ้านระมัดระวังด้วยนะครับ ค่ะ อืม